กรมควบคุมโรคนั้นเปิดเผยนะครับว่า
สำหรับใครที่มีพฤติกรรมเสี่ยง
หรืออาจจะเคยมีอะไรกับผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้ก็คือ
ก็สามารถจะไปขอคำปรึกษาได้
ยินดีให้บริการคำปรึกษาและสามารถจะตรวจรับตรวจเชื้อดูเนี่ย
ที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่งในประเทศ

อธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนั้นเปิดเผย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

และตรวจหาการติดเชื้อได้ฟรีปีละสองครั้งที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่ง
และรับการรักษายาต้านไวรัสได้ฟรีตามสิทธิ์
เพื่อให้รู้สถานะการติดเชื้อ
หากรู้ว่าติดเชื้อจะได้เข้ารับการรักษาทันที
ทำให้วางแผนดูแลสุขภาพได้รวดเร็วนะครับ
แล้วก็หยุดการแพร่เชื้อได้อีกทางหนึ่งด้วย
แบบรู้ผลวันเดียวเนี่ยทำให้ประหยัดเวลา
แล้วก็สามารถจะเริ่มการรักษาได้เร็ว
พร้อมขอให้ประชาชนให้ความสำคัญในการป้องกัน
ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งเมื่อมีเพศสัมพันธ์
หากต้องการคำปรึกษาเรื่องสุขภาพทางเพศ
สามารถรับบริการได้ที่สถานบริบาลใกล้บ้าน

สายด่วนปรึกษาเอสโทรหนึ่งหกหกสามครับ